ทีนี้พอพูดถึงตำรวจเมื่อวานนี้
เห็นใบลาออกของสิบตำรวจเอกนายหนึ่งว่อนโซเชียลเลย

ใช่ค่ะเพราะอะไรเหตุผลที่ลาออกจากการเป็นตำรวจ
นั่นคือระบุเอาไว้บอกว่าหมดศรัทธาระบบตำรวจ

แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต

แล้วที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์แต่คือเรื่องจริง
เรื่องนี้พร้อมกันกับอาจารย์สุภาพ สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โบราณเขาเตือนว่า อย่าติดกระดุมเม็ดแรกให้ผิด
ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดอื่นก็ต้องผิด
เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาเรื่องของตำรวจลาออก
ตำรวจที่สุพรรณบุรี ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดูเหมือนว่ากำลังจะติดกระดุมผิดครับ
ย้อนหลังไป ดูเรื่องนี้กันหน่อยที่เป็นข่าว ว่อนอยู่ในโซเชียล

ตำรวจที่ลาออกชื่อสิบตำรวจเอกชัยพัฒน์บุญเติมบุญทิม
เรื่องตำรวจยื่นลาออกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ
เพราะตำรวจก็ลาออกกันเป็นระยะระยะก็มี
ลาออกด้วยเหตุผลนั่นเหตุผลนี่
แต่ว่าเหตุผลที่สิบตำรวจเอกชัยพัฒน์บุญทิม
ระบุไว้ในหนังสือลาออกนี่สิครับ
เพราะศูนย์สิ้นศรัทธาในระบบตำรวจ
นี่ประโยคที่หนึ่งประโยคถัดมามีคำขยายความว่า
ปกป้องผู้กระทำความผิด
ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่ได้รับการคุ้มครอง
โอ้โห นี่เป็นเหตุผลที่ โดนใจครับ
โดนใจ ตำรวจด้วยกันเองอีกหลายคนที่เขารู้สึกว่า
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับการปกป้องในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วโดนใจ ประชาชนด้วย

มีนายตำรวจมีตำรวจที่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
เก็บความรู้สึกขมขื่นไว้ในใจแบบนี้เยอะครับ

แล้วประเด็นอะไรที่ผมบอกว่า
สิบตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กำลังติดกระดุมผิดเม็ด
เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติในระดับสูง

ตั้งแต่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

ตั้งแต่ผู้กำกับสภสุพรรณบุรี

เพื่อจะมาสอบสวน

ทิศทางของการสอบสวนเป็นยังไงเราไม่รู้
แต่ว่าฟังดู มันมีสองประเด็น
ดูซิว่ามีความคับแค้นข้องอกข้องใจตรงไหน
ไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
อึดอัดขัดใจเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า

นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาดี

ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่า
อาจจะมีการ เกลี้ยกล่อม ไม่ให้สิบตำรวจโทชัยพัฒน์ ลาออก
แล้วถ้าสิบตำรวจโทชัยพัฒน์ยืนยันจะลาออก
ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเกลี้ยกล่อมว่าให้เขียน
เหตุผลในการใบในลาออกการลาออกใหม่
ไม่ใช่เขียนว่าศูนย์สิ้นศรัทธาต่อวงการตำรวจ

แล้วถ้าสมมุติสิบตำรวจโทชัยพัฒน์ ใจอ่อน
เขียน เหตุผลในการลาออกเป็นอย่างอื่น
อันนี้เท่ากับไปทำร้าย สิบตำรวจโทชัยพัฒน์เขานะครับ
เขาจะกลายเป็นคนกะล่อนเป็นคนไม่มีหลักการ
พูดแล้วกลับคำมันจะมันจะเสียหายกับเขา
มันจะเสื่อมเสียเกียรติยศกับเขา
แม้เขาจะเป็นแค่สิบตำรวจเอกก็ตาม
อันนี้แหละที่ผมคิดว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เต้นเรื่องนี้ไม่เป็นจังหวะไม่เป็นท่า
ในการที่จะไปมารุมมาตุ้มเอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปพบไปสอบสวนไปหาข้อมูล
ที่จริงไม่ต้องหาข้อมูลหรอกครับ
เขาเขียนของเขาไว้ชัดเจน ว่าเขาสูญสิ้นศรัทธา ในวงการตำรวจ
แล้วอธิบายว่าศูนย์สิ้นศรัทธาเพราะไม่ปกป้อง คนที่ทำมาหาคนที่ทำสุจริต
มันชัดเจนอยู่แล้ว ผมเข้าใจได้เลยนะครับว่า
เหตุผลที่สิบตำรวจเอกชัยพัฒน์ ระบุอย่างนี้คงจะได้รับ ข้อมูลในช่วงที่ผ่านมา
หลายข้อมูลที่เป็นข่าวร้ายกับวงการตำรวจทั้งนั้น
เรื่องที่ตำรวจไปมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีสีเทาตู้เห่าคนนั้นคนนี้
ถัดมาตำรวจก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคนที่ ทำบ่อนออนไลน์
รวยด้วยกันทั้งคนทำบ่อนรวยด้วยกันทั้งตำรวจที่ไปเกี่ยวข้อง
อันนี้ก็เป็นข่าวกันอยู่แล้วไหนเรื่องไปตั้งด่าน
ตั้งด่านนักท่องเที่ยวจากไต้หวันที่เขาเป็นดาราแล้วไปรีดเงิน
อันนี้ก็เป็นข่าวไปทั่วโลก ข่าวเหล่านี้มันประดังประดังประดังเข้ามา
แล้วไหนคุณชูวิทย์ก็ยังแฉไม่หยุดเรื่องที่ตำรวจไปทำอย่างนั้นไปทำอย่างนี้
คนเป็นตำรวจเขาก็มีสิทธิ์จะคิดว่าเขาอาย
อายในฐานะที่เป็นตำรวจ เขาสูญสิ้นศรัทธาความเป็นตำรวจ
นั่นเรื่องที่หนึ่ง แล้วเรื่องที่สองที่พ่วงเข้ามาก็คือว่า
เขาเห็นว่าตำรวจปกป้อง ความสุจริตไม่ได้
ตำรวจเขารู้ด้วยกันเองว่ามีหลายคดีที่มันเกิดขึ้น
เขาก็รู้เหมือนคนไทยรู้ว่า คนใหญ่คนโตเป็นความกับคนตัวเล็กตัวน้อย
ใครได้เปรียบคนมีเงินเป็นขึ้นเป็นคดีกับคนไม่มีเงิน
ใครได้เปรียบเขาเห็นเขารู้ เขาทำอยู่กับมือเขารู้
สองเรื่องไม่ปกป้องคนที่ทำ ทุจริตคนที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต
อันนี้เขาก็คงหมายถึงเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
การแต่งตั้งโยกย้ายที่รู้กันมาว่า คนที่ตั้งหน้าทำตา
ทำความดีทำงานอย่างจริงจัง ไม่ได้แปลว่า จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
เวลาโยกย้ายแต่งตั้ง คนที่ไม่ทำงานคนที่เป็นเด็กนาย
คนที่มีปัญญา ซื้อตำแหน่งก็ได้ตำแหน่ง ก็เป็นอย่างนี้
นี่เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เขาถึงเขียนระบุว่า
นี่คือเหตุผลในการลาออก แต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปเต้นผิดจังหวะ สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรจะทำคือ
ยอมรับว่าเรื่องที่สิบตำรวจเอกชัยพัฒน์คนนี้เขียนระบายออกมา
ในใบลาออกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง ตำรวจมีปัญหาจริง
แล้วจะทำยังไงต่อ ก็เดินหน้าปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด
เราไม่สามารถแก้อดีตได้แต่เราทำอดีตให้มันถูกต้องได้
ตำรวจคนไหนที่ทำผิด ทำให้ตำรวจด้วยกันเสื่อมเสียชื่อเสียง
ลงโทษให้จริงจังตรงไปตรงมา ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม
อย่างนี้แหละถือว่ากรอบกู้ศักดิ์ศรีตำรวจ
ตำรวจคนไหนทำความดีปูนบำเน็ตความดีให้เขา
ใครทำไม่ดีอย่าปกป้อง นั่นเรื่องหนึ่งที่มีต่อตำรวจ
เรื่องที่สองคือที่เขาเขียนไว้ว่า ตำรวจ ไม่ได้ปกป้องคนสุจริต
อันนี้ก็หมายถึงเรื่องระบบเส้นสาย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสอบสวน
กับเรื่องพนักงานสอบสวนอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ของวงการตำรวจ
ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้มานานเต็มทีแล้วว่า กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
กระบวนการสืบสวนของตำรวจสอบสวนของตำรวจ
ซึ่งมันเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมมีปัญหา
ตำรวจเองเขาก็รู้สึก คนทั่วไปเขาก็รู้สึกเราก็รู้สึก
แล้วเมื่อเรารู้สึกแล้วทำยังไง ผมถึงบอกว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่จริงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คนใหม่ที่มีเวลาเหลืออีก หกเจ็ด เดือนเนี่ย ท่านก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว
แต่ต้องแก้ให้จริงกว่านี้ หนึ่งปีที่ท่านเป็นผบตร.
ต้องฝากชื่อว่าเข้ามาแก้ไขปัญหา
เอาจริงเอาจังกับคนกระทำความผิดเอามาลงโทษให้ได้
นี่ก็เห็นคุณชูวิทย์โพสต์แล้วยังกังวลกันอยู่ว่า
สุดท้ายพอเรื่องเงียบไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ตำรวจต้องแก้ไข
ไม่ใช่ไปพยายามหาข้อมูลไปพยายามตะล่อม
พยายามทำให้คนที่ลาออกให้เขียนใบลาออกใหม่
หรือให้เปลี่ยนใจอันนั้นเนี่ยเรียกว่าติดกระดุมผิดเม็ดครับ